ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยตอนนี้ก็คือเราก็หลังจากที่ไปพบไปเจอพูดคุยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็รอทางทางตำรวจเขาจะเรียกกลับไปเพื่อดูว่าอัปเดตล่าสุดเป็นยังไง
เพื่อที่เราจะได้เอาหลักฐานของเราไปชี้แจง เพราะวันนั้นไปก็แค่ไปแบบเฮ้ฉันมาแล้วนะ
แบบมานะไม่ได้อย่าอย่าไปตื่นตระหนกนะอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ว่าเออฉันอยู่ตรงนี้ฉันพร้อม

เขาบอกไหมคะทำไมถึงแบบไม่ได้มาให้
คือครูเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นกระบวนการของครูอันนี้ครูไม่ชัวร์นะ
กระบวนการทางกฎหมายหรือเปล่าที่เขาเขาไม่ให้ดู

เออ อะไร อย่างนี้เราจะเตรียม ชี้

คุณไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นขั้นตอนที่
ไปถึงอัยการหรือเปล่า

อันนี้ครูก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ในเบื้องต้นเพราะเราไม่เราไม่รู้ว่า
เขาเอาหลักฐานอะไรมาพูดอะไรอย่างนี้

รอคืบหน้าว่าเขาจะเรียกอะไร

วันนั้นแอบเซ็งไหมครับว่าหลักฐานที่เราอยากเห็น
อยากรู้เดี๋ยวมีเขามาโต้เรามาอะไร เฟ้ง

ไม่เป็นไรหรอกคือครูว่ามันเป็นกระบวนการของ

ส่วนหนึ่งคือวันนั้นน่ะพอไปถึง

มันนานเออเสียเวลามาก
ไปตามกระบวนการของกฎหมายดีกว่านะคะ
ครูเดาอะไรอย่างอื่นนอกจากตัวครู
แค่ตัวครูว่าอยากให้มันจบให้เร็วที่สุด

ที่ตำรวจวันนั้นมีอะไรที่เราแบบกังวล

ก็ถ้าเขาคุยมาครูก็คุย

แบบว่าอ่าถ้ามาไหนทำไมถึงเข้าใจอย่างนี้คะ
เข้าใจตรงนี้ผิดนะอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดเข้าใจผิดช่วยประกาศให้โลกรู้ด้วยได้ไหมคะ
ในสิ่งที่ได้เคยประกาศผิดไปเนี่ยช่วยประกาศให้โลกรู้ต่อ

ตัวปูก็พร้อมถ้าเกิดเขาจะไกล่เกลี่ยมา
คุยเถอะ คุยเถอะสะกิดเนี่ยอยู่ตรงนี้
คือจะบอกว่าบางทีเขาบอกว่าทำไมไม่ไม่หาไม่มาคุยกับเราล่ะ
คือในมุมมันต้องมันต้องคิดอย่างนี้เนาะ
คือถ้าสมมุติว่าวันนี้ ครูผิดใจกับหนู

กูจะต้องแบบฉันผิดใจแล้วรอให้เธอมาคุยกับฉัน
งงไหม เออฉันผิดใจแล้วฉันก็นั่งผิดใจอยู่แล้วก็

มันไม่ได้ใช่ไหมคือถ้าครูผิดใจกับใครครูก็จะโทรไปถาม
เออ ฮะ ก็ตอน หรือเขาก็ อาจจะรอให้เข้าไปก่อน
คือตอนแรกเนี่ยมันงงตรงนี้ไงว่า เรา
เราเราไม่รู้ว่าเขาไปไปเข้าใจอะไรตรงนั้นได้ยังไง
เราจะอยู่ไป ฮัลโหลมีอะไรเข้าใจผิดฉันหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะงั้นก็เลยก็ก็ เป็นตามความปรารถนาของทางนู้นดีกว่าค่ะ

เราก็ รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันแบบอึดอัดไหมครับ

ไม่หรอกคือมันก็จะเป็นแค่ช่วงแรกๆค่ะในในตอนแรกแต่ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆแล้ว
เพราะว่าทุกอย่างมันก็ว่ากันไปตามน้ำนะคะ

กำลังใจดีขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนจริงๆ

เอ้ยแต่ เอาเลยค่ะก็รอดูกันไป